ส่วนเรื่องของบรรยากาศที่ตลาดกลางคลองหลวงวันนี้นะคะ มีความวุ่นวาย
เกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยหลังจากที่เจ้าหน้าที่พยายามจะไปรื้อเต็นท์ที่เป็นที่พักของทั้งพระ
แล้วก็คณะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกาย
บรรยากาศเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

มีความเคลื่อนไหวในภายหลังนะคะโดยกลุ่มพระสงฆ์ออกมาระบุนะคะว่า
ได้ทราบข้อมูลว่าการเข้าขอเจรจาหรือถอนเต็นท์ในครั้งนี้
เพราะเจ้าของเต็นท์นั้นถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่ค่ะ พระประหลัดเสกสรรอตถโมพระลูกวัดพระธรรมกายนำพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดพระธรรมกายที่ชุมนุมอยู่ภายในตลาดกลางคลองหลวงออกมา

ภายหลังมีตัวแทนจากเจ้าของเต็นท์ผ้าใบ
ที่ให้เช่าในพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวง

โดยทราบข้อมูลนะคะว่าเจ้าของเต็นท์ถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่
ซึ่งเคยประสานขอซื้อเต็นท์แล้ว
แต่เจ้าของเต็นต์เกรงว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายค่ะ
โดยขอยืนยันนะคะว่าทั้งหมดปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่อย่างสงบ
รอวันที่จะได้เข้าไปภายในวัดพระธรรมกายเท่านั้นค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้ไม่อยากให้เป็นการขี่ช้างจับตั๊กแตนนะ มันทำเรื่อง มันใหญ่โตเกินไปอะใช้กำลังมากเกินไปปิด
เกินไป ซึ่งสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคลองหลวงนะรอบๆวัดพระธรรมกายตรงนี้ น่าจะไปใช้ในภาคใต้มากกว่า ขอยืนยันว่า ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ยอมตายไม่ยอมย้าย
ถ้าเข้าวัดไม่ได้ ก็ขอตายหน้าวัดที่พวกเราร่วมกันสร้างตรงนี้แหละ
โดยประเด็นนี้นะคะเกิดเหตุจากเมื่อช่วงสายที่มีตัวแทนเจ้าของเต็นท์
ประสานผ่านตำรวจทหารที่ดูแลพื้นที่
ขอเข้าเจรจากับลูกศิษย์ที่ชุมนุมอยู่ภายในเต็นท์
ขอรื้อถอนเต็นต์จำนวน สิบห้า หลังเนื่องจากหมดสัญญาเช่า
ซึ่งใช้เวลาเจรจาเกือบหนึ่งชั่วโมง
ได้ข้อสรุปว่าทางลูกศิษย์ยืนยันไม่ยอมให้รื้อถอน
และให้เจ้าของเต็นต์แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
เนื่องจากทหารที่ดูแลพื้นที่เกรงว่าจะเกิดเหตุเผชิญหน้า
ขณะที่พันตำรวจโทวิเชียรเหมือนสุวรรณ
หัวหน้าพนักงานสืบสวนสภ.คลองหลวง
ระบุว่าหลังจากนี้จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ
หากมีการขัดขวางก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

ซึ่งพบว่ามีพระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด รูปที่ไม่สังกัดวัดพระธรรมกาย
โดยผลการตรวจสอบนะคะจะรายงานไปยังผู้บังคับบัญชา
เพื่อหาแนวทางปฏิบัติต่อไปค่ะ
ขณะที่บรรยากาศล่าสุดที่ตลาดกลางคลองหลวง

ยังคงนั่งสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
รวมถึงสวดมนต์เพื่อขอให้มีการยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ด้วยค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากตลาดกลางคลองหลวงค่ะ